คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องของฝุ่นพิษกันหน่อยนะครับ
ตอนนี้มีการจัดอันดับปรากฏว่าน่าตกใจนะ
ประเทศไทยนะคะอากาศเลวร้ายเป็นอันดับที่เจ็ดของโลก
โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะ

ผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ได้มีการสั่งปิดโรงเรียนในกรุงเทพ
แล้วก็ปริมณฑลทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบเจ็ดแห่งแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพของนักเรียนค่ะ

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสั่งหยุดเรียนด่วน
โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมดคือ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง

ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาวันนี้จนถึงวันศุกร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์

พบว่าหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
คือตอนนี้เนี่ยคุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพหลายจุด ล่าสุดตั้งแต่
เที่ยงเป็นต้นมาฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนเนี่ยตรวจพบค่าระหว่าง ห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเกินค่ามาตรฐาน

คุณภาพอากาศตอนนี้เรียกได้ว่าคือวิกฤตนะคะ
โดยบริเวณริมถนนกาญจนาพิเศษ

ริมถนนอินทรพิทักษ์

ถนนลาดพร้าวเขตวังทองหลาง
ริมถนนดินแดงเขตดินแดง
เขตพญาไทยแขวงพลับพลาเขตวังทองหลาง
อันนี้นี่ถือว่าตอนนี้วิกฤตนะคะ

นอกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วพื้นที่ปริมณฑล
มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ตำบลนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ตำบลทรงขนองตำบลตลาดอำเภอพระประแดง
ตำบลบางเสาทงอำเภอบางเสาทง
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรประการ
ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน
และบริเวณริมถนนคู่ขนานพระรามสองอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสาคร ที่อ่านมาทั้งหมดนี้
อยู่ในขั้นวิกฤตเช่นเดียวกันนะคะ
ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
มีการพูดถึงปัญหาฝุ่นด้วยบอกว่า
ด่าผมดีนักว่าทำไมอย่างนี้ไม่ทำ
ไอออกมาเป็นเลือดผมจะทำให้
ต่อไปนี้ไปไหนชวนเพื่อนไปด้วยนั่งรถไปด้วยกัน
แท็กซี่ต่อไปนั่งรถรายเดียวไม่ได้
ต้องลากคนขึ้นไปด้วย สองถึงสาม ที่หมาย
ให้ทำแบบนี้หมายถึงว่าให้ลดปริมาณการใช้รถ
บนท้องถนนให้มันน้อยลง
ทีนี้เนี่ยแน่นอนนะคะว่าพอไปตรวจสอบแล้ว
พอไปตรวจสอบแล้วก็สาเหตุหลักไม่ต้องเดาอะค่ะ
มาจากถ้อยเสียดีเซลการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ถึง ห้าสิบ
เกิดจากการเผาไหม้ในโล่งแจ้งในที่โล่งแจ้งเนี่ยคือ สามสิบห้า
เกิดจากฝุ่นละอองทั่วไปและการก่อสร้าง แปด
เกิดจากปล่องระบายของโรงงาน สี่เปอร์เซ็นต์
และเกิดจากดินจากบริเวณที่เป็นพื้นที่ดินนะคะเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ
จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ก็เริ่มมีหมอกควันปกคลุมในตัวเมือง
คือแทบที่จะมองไม่เห็นดอยสุเทพค่ะ
สภาพอากาศก็ไม่ได้ดีกว่ากรุงเทพนะคะ

ประชาชนผู้ใช้รถจักรยานยนต์สัญจรบนท้องถนนตอนนี้
บอกว่าเริ่มแสบคอแสบจมูกแสบตากันบ้างแล้วนะคะ
ทำให้ทางจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้มีการกำหนดมาตรการรับมือ
หมอกควันปกคลุมเมืองเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนนี้
ซึ่งจะกำหนดช่วงเวลาห้ามห้ามเผาเด็ดขาด
หากมีการเผาในพื้นที่จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
นำเสนอข่าวแบบนี้นะคะเพื่อให้คุณผู้ชมได้ตระหนักแต่อย่าตื่นตระหนกกันนะคะ
ตระหนักว่าหลังจากนี้เวลาเราออกจากบ้านไปเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหน้ากาก
สำคัญเลย ค่ะ สำคัญสำคัญค่ะ ที่สำคัญเนี่ยแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยนะ ค่ะ